ยังมีกิจกรรมดีที่ทำเพื่อบุคคลต่างอยู่ค่ะคุณผู้ชม
กิจกรรมนี้นี่ก็คือการผ่าตัดรักษาอาการปากแหว่งเพดานโหว
เราไปดูกันว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นกันที่ไหน
ปักหมุดพร้อมกันค่ะที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชม

หมายถึงจังหวัดครับเขาไม่ได้ไปตากพงตากผ้าที่ไหนปะโถ
ไปจังหวัดตากนะคะส่วนใครจะตากผ้าตากที่ไหนก็ได้
แต่ช่วงนี้อาจจะแบบมีลมมีแดดนะคะก็สลับกันไปนะคะ
พูดถึงกิจกรรมนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นกิจกรรมดี
ที่ให้บริการผ่าตัดแล้วก็รักษาผู้พิการปากแหว่งเพดานโหวฟรีเลยนะคะ
เพื่อทำให้คนที่เขามีปัญหาด้านสุขภาพนี้
ได้กลับมามีรอยยิ้มเหมือนคนทั่วไปไงคุณ
ประชาชนก็เดินทางไปลงทะเบียนเข้ารับบริการกันที่ห้องประชุมเพทาย

พระชนมพันศาโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากกันมากทีเดียว
หลังจากมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
ได้ร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดจัดโครงการนี้ขึ้นมา
เพื่อช่วยเหลือให้บริการรักษาฟรี
แล้วก็รักษาทั้งคนไทยและคนต่างชาติเลยนะคุณ
ใครที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดตากหรือว่าใกล้เคียงมารักษาได้เลย
ตั้งแต่ช่วงนี้แหละไปได้นะคะจนถึงวันที่สิบพฤศจิกายน
มูลนิธิสร้างรอยยิ้มเลยนะคะคุณผู้ชมแนะนำกันหน่อย
เป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการปากแหว่งเพดานโว
บกพร่องความพิการบนใบหน้าของผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคม
รวมไปถึงความบกพร่องในอวัยวะส่วนอื่นด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ทำดีเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม
เขาให้บริการแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องก็หวังว่าอยากจะให้คนที่มีปัญหาเรื่อง
ปากแหว่งเพดานโหวเนี่ยได้มีรอยยิ้มเหมือนคนทั่วไป

เรื่องของการบดเคี้ยวเรื่องของการทานอาหารเนี่ยก็จะได้เป็นปกติด้วย
นอกจากนี้ยังทำให้จิตใจผ่องแพ่วขึ้นมาด้วยนะ